ที่ปราจีนบุรีครับลูกหลอนฮะ
คิดว่าแม่จะวางยาเขาแล้วก็บอกว่าแม่เนี่ย
จะเอาขี้เท่ายัดปากผม บอกว่าผมเนี่ยเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ ค่ะ
เลยโมโหครับทำร้ายแม่ทุบตีแม่
หลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่ไปถึงปั๊บเขาบอกเลยคุณเป็นใคร
ผมนี่เป็นจอมพล บางช่วงบอกว่าผม อืม
เป็นพระราชาถ้าคุยกับผมต้องใช้ราชาศัพท์
ไปกันใหญ่แล้วครับดู เหตุการณ์นี้ฮะ ค่ะ
แล้วเราทำไมถึงต้องทำร้ายแม่
มันวางยาแล้วเอาขี้เท่ายัดปากผมด้วย

วันคู่ราชากับเสือดำจะมา

กูบอกให้มึงไปย้อนดูอดีต

อดีตเมื่อก่อนมันเป็นมายังไง

ธานีอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
กำลังพูดคุยกับตำรวจจากสภ.ระเบาะไผ่ในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
คุมตัวเขาแล้วพาไปส่งรักษาแต่เขาไม่ยอมฮะ
ก่อนหน้านั้นเขาหลอนแล้วทำร้ายแม่

คุณแม่บาดเจ็บมีแผลที่บริเวณหลังมือตรงนี้

แม่บอกว่าลูกทุบตีแม่เอาหมัดนั่นแหละมาทุบเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
ตำรวจหลังรับแจ้งเหตุก็มาถึงครับ
นายธานีตอนแรกเขาเดิน วนไป เวียนมาอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้ฮะ ทำยังไงกับเรานะ

หลังนี่ถอดเสื้อก่อนที่จะถูกชาร์จตัวและคุมตัวไป
อ้างตัวเป็นจอมพลบ้างเป็นพระราชาบ้าง
ใครจะคุยกับเขาต้องใช้ราชาศัพท์ ปกติ
และที่ทุบตีแม่อยากจะสั่งสอน
เพราะแม่วางยาเขา
แล้วแม่จะเอาขี้เท่ามายัดปากเขา

ตำรวจคุยดีก็แล้วแต่เขาไม่ยอมฮะ
แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูฮะ
ก็กลัวค่ะนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ
มันมีแต่คนแก่เนอะคนแก่กับเด็กผู้ชายก็ไม่มี

อยากแบบรักษาเขาหายก็กลัวอยู่ไม่ได้

ถ้าไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหายแล้วกลับมาเนี่ย

คิดหนักอยู่ค่ะ คิดหนักเลย
เราจะอยู่ได้ยังไงซอยนี้

เขาก็ไปเป็นบางครั้งแต่ไม่เหมือนซอยนี้
ซอยนี้เขาจะอารวาสตลอดเลย
คนนี้คือเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะคือคุณป้าศรีนวลบอกว่าน่ากลัวมาก ค่ะ
ถ้าไม่จับเขาไปเนี่ยป้าก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
บ้านป้ามีเด็กด้วยไงบางทีกระโดดข้ามรั้วเข้ามาบ้านป้า
ทุบบ้านทุบประตูกระจกถ้าไม่เปิดก็ขู่
เปิดเข้ามาเด็กตกใจก็ร้อง
พอเด็กร้องเขาบอกว่าถ้าร้องจะยิง รีบจับไปเถอะ
แต่ทีนี้ก่อนจะจับเนี่ยฮะมีจังหวะหนึ่งที่เขาบอกว่า
ถ้าจะจับผมไปผมขอกินบะหมี่ร้อนๆก่อนได้ไหม
โอ้โหอยากจะกินอะไรร้อนฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็พยายามที่จะควบคุมตัวดูจังหวะนี้หน่อยฮะ จำผู้กองได้ไหมเนี่ย กองไฟพาย ทำได้ กูยศใหญ่กว่ามึงอีกกูจอมพล เออรีบนะเอาอยู่ดิ อืม โอเคค่ะเอาขนม ขนมถือให้พระราชาหน่อย อืมได้ นายกก็มา นายกมา
นายกหมายเอานายก แทนเลยเหรอกูจะมามา ไป ครับ แกพูดไหนแค่นั้นแหละ ลงลงลงลงลงลงลงลง อ่านี่ฮะต้องกดเลยครับ
แต่ขอกินให้อิ่มท้องก่อนไปได้ไหม
ก็เนี่ยฮะเมื่อกี้ที่ชาวบ้านแซวคือนางสนมต้องมาป้อน
ฮะคือเจ้าตัวก็โอ้โหก็เล่นแง่เยอะอยู่เหมือนกัน

ป้อนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มมาร้อนๆให้เขากินครับ
เสร็จแล้วสุดท้ายพาตัวส่งรักษา
โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดสะแก้ว
เห็นบอกว่าหลังอาการธานีจะแปลกนะฮะ
คือถ้าเมื่อไหร่เล่าเข้าปากเบียร์เข้าปากปั๊บเนี่ย
เขาจะมีอาการเพี้ยนแปลกทันที
แล้วแม่ก็คือคนที่ถูกเขาทำร้าย
วันนี้พี่ติครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ

บอกว่าลูกแม่ป่วยจิตเพศมาห้าปีแล้ว

จริงลูกแม่เนี่ยเขาก็ยังทำงานรับจ้างได้
พอทำงานได้เงินมาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์
พอกินไปปุ๊บคราวนี้อาการคลั่งกลับคืนมาครับ
เมื่อคืนนี้ลูกเมาแล้วก็ขอข้าวกิน
ตัวแม่เองก็เอามาให้เขากินจนอิ่มแล้วก็ขอน้ำ

แม่กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาคลั่งขึ้นมาแล้วมันจะน่ากลัว
พยายามเอาน้ำเปล่าและหยดยาผสมลงไป
เพื่อให้ลูกไม่คลุ้มคลั่ง
พอลูกเห็นว่าสีของน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนมันมียาผสมไงฮะ
เขาขึ้นเลย บอกว่าแม่จะเอายาพิษมาวางยาใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าเนี่ย แม่ชี้แจงแล้วบอกว่าไม่ใช่นะ
นี่ยาที่แบบจะให้ลูกสงบสติอารมณ์ไงไม่เชื่อ
และนี่คือพระราชาอย่ามาทำแบบนี้
แล้วส่งเสียงดังแล้วก็ทุบแม่ตีแม่นี่นะฮะ
ไม่พอครับไปทุบกระจกจนแตกแล้วรีบออกไปจากบ้านเลย
แม่เองก็ต้องรีบไปขอความช่วยเหลือเหมือนกันฟังคุณแม่ครับ
ไม่เอาข้าวให้เขาก่อนกินก่อนเสร็จแล้วเขาเรียกหาน้ำ
แม่ก็เลยบอกว่าน้ำมันกิน
หมอบอกว่าถ้ากินน้ำถ้าน้องกินยายากก็
บอกเอาน้ำมามาแล้วก็ใส่ยาให้เขากิน
แต่แม่ก็รีบจัดเนอะกลัวลูกไม่หลับ
แม่ก็เลยใส่ยาไปเลยยาในขวดน้ำมันเป็นสีเขียว
ก็เลยเขาก็จับได้ไงว่าแม่จะฆ่าเขา

จ้ะแม่แม่บอกแม่ไม่ได้ใช้ใช้ศัพท์ราชา
แม่พูดแต่ว่ากินข้าวนะลูก
แต่บอกไม่ใช่ลูกเขาเป็นราชาแล้วบรรลุแล้ว
แต่เขาไม่เคยไปทำร้ายคนอื่นใช่ไหม ไม่ไม่
ไม่เคยเลยไม่เคยทำมีแต่เรา
แต่แม่เนี่ยอารวาสเสียงดังโวยวายชาวบ้านก็กลัวกัน
ถ้าออกมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอยู่กันได้ไหม

แล้วคือความกังวลนี้เมื่อกี้ถ้าฟังดีเนี่ย

เพราะว่าเขาบอกเขาเป็นพระราชาต้องใช้ราชาศัพท์

เมื่อกี้พี่ติสัมภาษณ์นะฮะ

แม่บอกว่าถ้าลูกออกมาจากโรงพยาบาล
เอาจริงนะขอให้หายเป็นปลิดทิ้งเถอะ

ถ้ารักษาไม่หายเพราะรักษามาหลายรอบ

ชอบพอจะช่วยเหลือได้แม่บอกช่วยแม่หน่อย
ช่วยรักษาให้ลูกแม่กลับมาเป็นลูกชายคนดีคนเดิมได้ไหม
ดูความเสียหายที่บ้านสิครับทุบกระจกแตก
แล้วถ้ารักษาเสร็จกลับมาแล้วเป็นอีกทำร้ายแม่อีก
วนไปแบบนี้จะทำยังไงใช่ไหมคะ
กลัวมากแล้วชาวบ้านอีกที่เจอแบบนี้